ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนมีนาคม
เกิดคดีสะเทือนขวัญฆาตกรในคราบมนุษย์
บังหมัดกงหรา ลงมือข่มขืนชิงทรัพย์น้องนินา
เด็กสาวคราวลูกจากนั้นฆ่าอำพรางศพให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ
แม้ภายหลังจะถูกจับได้และยอมจำนนต่อหลักฐาน
นักข่าวพยายามสอบถามถึงสาเหตุและแรงจูงใจ
บังหมัดตอบกลับด้วยถ้อยคำว่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำไป
พี่ พี่สำนึกผิดไหมฮะ หรือว่า ครับสำนึกผิดครับ
ฝากบอกผู้หญิงว่าเป็นผู้หญิงอย่าออกไปไหนคนเดียวตอนกลางคืน
ต้องระมัดระวังมันอันตราย กลายเป็นกระแสสังคม
เต็มไปด้วยคำด่าและเสียงสาปแช่งเรียกร้องให้

นายประถมหรือบังหมัดกงหราได้เดินทางจากหาดใหญ่
แวะไปดื่มเหล้ากับเพื่อนระหว่างทางได้แวะจอดรถเติมน้ำมัน
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับน้องนิน่าอายุ สิบห้า ปี
นักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่
ได้เดินทางออกมาจากบ้านแฟนหนุ่มโดยขับขี่รถจักรยานยนต์ออกมาคนเดียว
แม้จะแต่งกายมิดชิดสวมกางเกงขายาวเสื้อยืดแขนยาว
มีฮุดคลุมศีรษะแต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นสายตาบังหมัดไปได้
หลังจากเติมน้ำมันเสร็จบังหมัดได้ขับรถเก๋งสีเทา
ไปจอดรอห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
ก่อนขับรถเก๋งพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของน้องนินากระเด็นตกคูน้ำกลางถนน
ทันใดนั้นบังหมัดได้ทำร้ายร่างกายก่อนลงมือข่มขืน
จากนั้นใช้เหล็กขันเปลี่ยนล้อรถฟาดไปยังใบหน้าอย่างโหดเหี้ยม
จนน้องนิน่าเสียชีวิตและถอดเสื้อแจ็คเก็ตของน้องนิน่าที่ใส่อยู่
มาเช็ดคราบอสุจิก่อนนำรถจักรยานยนต์มาทับศพน้องนินา
บริเวณใบหน้าและลำตัวท่อนบนเพื่ออำพรางศพพร้อมชิงกระเป๋าน้องนิน่า
ภายในมีเงินสด หนึ่งพันสามร้อย บาท หลบหนีกลับบ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พ่อน้องนิน่าพยายามโทรหาลูกสาวตั้งแต่ตีสามแต่ไม่สามารถติดต่อได้
จนมารู้ข่าวเศร้ายากจะทำใจได้
ในเช้าของวันเกิดเหตุหลังจากพ่อของน้องนิน่าไปดูที่เกิดเหตุ
บริเวณร่องน้ำกลางถนนสายเอเชีย พื้นที่หมู่ห้า อำเภอบางกล่ำ
จังหวัดสงขลา หลายคนต่างคิดว่าเกิดจากอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชน
แต่ผู้เป็นพ่อคลางแคลงสงสัยทำไมบริเวณใบหน้า
และคอของลูกสาวมีรอยช้ำทำให้ไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
ต่อมาชุดสืบสวนได้เบาะแสสำคัญเป็นภาพกล้องวงจรปิด
ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนสายเอเชีย
นำไปสู่การจับกุมคาบ้านพักผู้ต้องหาคือ
นายประถมหรือบังหมัดกงหรา มีตำหนิรูปพรรณ
ตรงกับคนในภาพจากกล้องวงจรปิดและผลการตรวจ ดี เอ็น เอ
จากซอกเล็บของศพน้องนินาตรงกับบังหมัดแบบดิ้นไม่หลุด
อีกทั้งรองเท้าแตะสีน้ำเงินยี่ห้อหนึ่งหล่นอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
จากการตรวจสอบประวัตินายบังหมัดกงหราเคยต้องคดีพรากผู้เยาว์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ศาลตัดสินรอลงอาญา
แต่ผู้ต้องหาไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี และยังมาก่อเหตุ
ฆ่าข่มขืน ชิงทรัพย์ผู้อื่นซ้ำอีก ชุดสืบสวนใช้เวลาเพียง ยี่สิบหก ชั่วโมง
ในการจับกุมบังหมัดได้คุมตัวไปทำแผน
บังหมัดรับสารภาพก่อเหตุคนเดียวขับรถชน
ก่อนลงมือข่มขืนแล้วฆ่าชิงทรัพย์อำพรางศพบริเวณจุดเกิดเหตุ
มีชาวบ้านมารอดูการทำแผนหลายร้อยคน พร้อมเสียงตะโกนด่าสาปแช่ง
ไปเลยติดแล้วเมื่อกี้หมีก็มันรุดแล้ว หลังอะไร
ในวันเผาศพน้องนิน่า สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก่อนเผาศพเพื่อนร่วมชั้นของน้องนิน่าได้รวมตัวกัน

ข่มขืนเท่ากับประหาร
เรียกร้องความยุติธรรมให้กับน้องนิน่า
ต้องการให้ประหารชีวิตคนก่อเหตุ

คนเราต้องชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตถูกไหม

คนด้านหลังคนด้านหลังเนี่ยพี่ที่เสียใจ
ใช่ มันเกินมันเกินไป มันโหดโหดเกินไปหนูรับไม่ได้
ภายหลังบังหมัดโดนแจ้งดำเนินคดีสามข้อหา
ซึ่งอัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
ส่วนคดีข่มขืนปัจจุบันโทษสูงสุดคือ

ย้อนรอยคดีฆ่าข่มขืนในประเทศไทย
คดีสุดท้ายที่โดนโทษประหารชีวิตคือ
นายอภัยสายโพข้อหาข่มขืนฆ่าเด็กหญิงวัยสองขวบเศษ

ก่อเหตุเดือนเมษายนปี สองพันห้า
โดนประหารชีวิตเมื่อสิงหาคม ปี สองพัน